คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าข่าวแรกของเราถือว่าเป็นข่าวเศร้า
และนับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงนะคะ
เมื่อวงการบันเทิงต้องสูญเสียคุณอาสะอาดเปี่ยมพงศาล
ที่เสียชีวิตด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดในวัย แปดสิบแปด ปีค่ะ
นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิง เลยนะคะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณอาสะอาดเปี่ยมพงศาลนะคะเป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อย
เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยวัย แปดสิบแปด ปี

หลังจากเข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
โดยผู้ใกล้ชิดได้ให้ข้อมูลกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ก่อนหน้านี้คุณอาก็ไม่สบายมาตลอด
กระทั่งหลังงานศพอาเปี๊ยกพิสาร

ต้องยกเลิกคิวถ่ายละครด้ายแดง
ซึ่งคุณอ้อมพิยดาเป็นผู้จัด
แล้วก็เข้ารักษาตัวและเสียชีวิตในสายวันนี้นะคะ

เคลื่อนมาที่วัดพระศรีมหาธาตุ
บางเขนสารากุฏิสองพันฝั่งเจดี
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีลูก
ญาติพี่น้องรวมไปถึงคนบันเทิง

ทั้งคุณแม่มีพิสมัยคุณพี่แหม่มจินตรา
อาจิ๋มมยุรชัดแล้วก็อีกหลายคนเลยนะคะ
โดยจะมีพิธีเชิญน้ำหลวงอาบศพ
และสวดพระอภิษฐรรมในช่วงค่ำ
และจะสวดอภิษฐรรมศพตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง มกราคมนี้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าคุณอาสะอาดเปี่ยมพงศาลนะคะ
ถือว่าเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าของวงการบันเทิง
นี่ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้คุณอายังคงไปถ่ายละครได้

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมมาจนถึงวันนี้เนี่ย
รวมแล้วก็สองสัปดาห์กว่านะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ

ผลงานของคุณอาจะอยู่ในใจทุกคนตลอดไปนะคะ ค่ะ